วันนี้ครอบครัวเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ
ที่หายตัวไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า
เดินทางไปที่สุสานไตรคุณธรรมจังหวัดชลบุรี
และต้องกลายเป็นศพไร้ญาตินานกว่าหกปี
เพื่อพากลับบ้านเกิดในจังหวัดเพชรชบูรณ์
ครอบครัวก็เดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดที่พบศพ
ก็คือในป่าย่าข้างทางบริเวณตรงเนินตะแบกศรีราชา

โดยแม่เนี่ยพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
กลับบ้านเรานะลูกแม่มารับแล้วกลับบ้าน
เข้าฝันทินค่ะ เข้าฝันว่า เขาก็ไม่พูดอะไรนะเขาเดินเห็น ทีนี้หนูถึงบอกว่า
อยากบอกค่ะ กลับบ้านเรานะลูก แม่มารับหนูกลับบ้านแล้ว
แล้วก็ทิ้งศพอำพรางและหลบหนีไปลอยนวลมากว่าหกปี
ตอนนี้มีรายงานนะคะว่าตำรวจสอบปากคำพยานไปแล้วหลายปาก
ก่อนที่จะหายตัวไปเพื่อนสนิทหลายคนยืนยันตรงกันค่ะ
ว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่หนึ่งคนคนนี้มีพฤติกรรมน่าสงสัย
คาดว่าจะเป็นหนึ่งในอดีตแฟนของน้องที่หายตัวไป
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับด้วย
ด้านพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
เผยความคืบหน้าคดีตอนนี้สอบไปแล้วหลายปาก
แต่ว่าไม่ได้สงสัยใครต้องดูความเป็นมาเป็นไป
รวมถึงเก็บพยานหลักฐานจากจุดต่างๆด้วย

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนานมาแล้ว
ส่วนกรณีที่เพื่อนและครอบครัวสงสัยอดีตแฟนนุ่ม
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอก
อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเขาคือผู้ต้องสงสัย

ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองสั่งรื้อคดีใหม่นะคะ

ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งว่าถูกฆาตกรรมหรือเสียชีวิตเอง
จะเรียกแพทย์มาสอบปากคำทำการชนสูตรด้วยนะคะ
อีกครั้งหนึ่งต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยค่ะ